เด็กหลายคนไปเที่ยวกับคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครอง
แต่ก็มีเด็กหลายคนนะครับที่ยังคงถูกทอดทิ้ง

เพราะว่ามีการเปิดเผยสถิติเรื่องของผู้ปกครองที่ทอดทิ้งลูกมีเยอะมากขึ้นนะครับ
วันนี้เรารวบรวมสถิติเรื่องนี้มา
เพราะว่าทางอธิบดีกรมกิจการเด็กและเยาวชนคืออธิบดีวิทัศน์เตชบุญเนี่ย
เปิดเผยถึงสถานการณ์ของเด็กที่ถูกทอดทิ้งในรอบ ห้า ปีที่ผ่านมา
บอกว่าจำนวนเด็กถูกทอดทิ้งเพิ่มสูงขึ้นทุกปีนะครับ
ซึ่งหากพิจารณาสถิติย้อนหลัง ห้า ปี
จะพบว่าในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก มีเด็กถูกทอดทิ้ง หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ คนนะ ในปี ห้าหก นะ ค่ะ
แล้วก็พุ่งขึ้นในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า คุณดูกราฟสิ
ปี ห้าเก้า พุ่งสูงขึ้นถึง สี่ร้อยสิบสอง คนที่ถูกทอดทิ้ง
ไม่หยุดเท่านั้นนะครับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ มีเด็กถูกทอดทิ้งถึง ห้าร้อยหกสิบหก คน
โดยสถานที่ที่มักพบเด็กถูกทอดทิ้งมากที่สุด

ทั้งที่สวนสาธารณะแล้วก็คลอดแล้วก็ทิ้งที่โรงพยาบาล
หรือไม่ก็สถานที่เลี้ยงดูหรือไม่ก็คุณหน้าบ้านเศรษฐี
จำได้ไหมฮะที่ผลสำรวจออกมาบอกว่ามีหน้าบ้านเศรษฐีด้วย
ที่พ่อแม่เอาเด็กไปทิ้งไว้นะครับ
ฟังเสียงของทางอธิบดีกรมกิจการเด็กและเยาวชนนะครับ
วันก็จะไปอยู่เด็กกับอยู่ในสถานของเราหนึ่งคน

เพราะว่าเราเราไม่ไม่ไม่สามารถที่จะไปเก็บข้อมูลได้ว่า
ที่ถูกทิ้งและในที่สาธารณะและตายไปเนี่ย
เด็กทารกที่ตายไปเนี่ยนะครับตรงนั้นอีกเท่าไหร่
ผมคิดว่าต้องต้องมากกว่าจำนวนนี้แน่นอน
อาจจะสองเท่าสามเท่านะครับ
ซึ่งอธิบดีก็ยังบอกอีกด้วยนะครับว่า
หากผู้ปกครองไม่พร้อมที่จะดูแลบุตร
สามารถติดต่อหน่วยงามหรือสถานสงเคราะห์ได้นะฮะ
โดยจะจัดหาครอบครัวบุญธรรมทั้งในและต่างประเทศ
เพื่อที่จะรับเด็กที่ถูกทอดทิ้งไปอุปการะเป็นบุตรบุญธรรมได้
หรือในกรณีที่ต้องการเลี้ยงเองแต่มีฐานะยากจน
ก็สามารถขอเข้าโครงการเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดได้
ซึ่งรัฐจะอุดหนุนให้เดือนละ หกร้อย บาทต่อเด็กหนึ่งคนนะครับ
ดีกว่าไปทิ้งในที่ต่างเราเสนอข่าวบ่อย
เด็กถูกทิ้ง มดไต่ยุงตอม เออบางทีถูกทิ้งตากแดดตากลมจนเสียชีวิตในที่สุดก็มีนะครับ ใช่
ด้านของนางสาวออนชุมามงคลรัตนชาติผู้ปกครองสถานสงเคราะห์เด็กอ่อนพญาไทบอกว่า
ที่อยู่ในสถานสงเคราะห์ส่วนใหญ่เป็นเด็กที่เกิดจากการตั้งคันในวัยรุ่น
ครอบครัวประสบปัญหาทางเศรษฐกิจ หรือพ่อแม่ถูกดำเนินคดีทางกฎหมาย ซึ่งสถานสงเคราะห์เด็กอ่อนพญาไท
อยากให้ประชาชนทั่วไปมีส่วนร่วมเป็นจิตอาสานะในการสร้างสรรค์อนาคตของเด็ก
ด้วยการส่งเสริมศักยภาพผ่านกิจกรรมพัฒนาเด็กเช่นดนตรีกีฬาหรือว่าศิลปะ
พร้อมขอให้ผู้ใหญ่ทำตัวเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับเด็กและทำให้ทุกวันเป็นวันเด็กไม่ใช่แค่เฉพาะแค่วันเด็กแห่งชาติ
มเนี่ยจริงวันนี้เขาก็เปิดนะให้ประชาชนทั่วไปหรือว่าเพื่อนเด็กด้วยกัน
เนี่ยได้เข้าไปเยี่ยมได้เข้าไปพูดคุยได้เข้าไปเล่นกับพวกเขาด้วย นำของขวัญไปมอบให้น้องๆจะได้เป็นขวัญแล้วก็เป็นกำลังใจ
สร้างความอบอุ่นซึ่งกันและกันด้วยนะครับ